ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะครับ
ที่เราจะไประเบิดความมันไปพร้อมๆกันกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นด้วยมวยคู่ที่หนึ่งครับเรา
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
จากค่ายสตระกูลเพชร
ชกมาแล้ว หกสิบสอง ไฟต์ชนะ สี่สิบหก ไฟต์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบสี่ไฟล์
เรามาดูในด้านของมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับ
ปัจจุบันอยู่สังกัดค่ายสโสพิษ
ชกมาแล้ว หกสิบหก ไฟล์ชนะ สี่สิบเก้า ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบห้าไฟล์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ
พบกันอีกครั้งกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน

ผมมีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษที่ได้รับเกียรติ

นั่นก็คือท่านประธานที่ปรึกษาบริษัทแม็กมวยไทยจำกัด

สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

โอ้โหวันนี้ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นั้นได้รับเกียรติจากท่านประธานที่ปรึกษาของบริษัทแม็กมวยไทย
และก็เป็นการจัดรูปแบบที่คล้ายที่เหมือนกันว่างั้น
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ นะครับก็ชกสามยก ครับ

เราก็ใช้กติการูปแบบ เหมือนกันหมด นะครับ ความสนุกเนี่ยก็ต้องมันเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น เหมือนกันครับ ความสนุก เหมือนกัน
มีความคิดยังไงบ้างพี่มีความคิดยังไงบ้าง
ในความคิดตอนนี้คือเราอยากเห็นมวยไทยนะ พัฒนาไปสู่ระดับโลกอืม
เราอยากเห็นมวยไทยเนี่ยชกกันโดยสมศักดิ์ศรีนะไม่มีนะฮะ ถ้า ไม่มีหน้าเสือท่านผู้ชม ยืนยันได้ หน้าเสือ การพนัน
การพนันหรือหน้าเสื่อ ต่างๆที่นี่ไม่มี นะครับที่แม็กซ์มวยไทยก็ไม่มี ไม่ไม่ ไม่มี ครับ
ที่มวยไทยไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ก็ไม่มี นะไม่มีหน้าเสือไม่มีแพ้แล้วให้ช ครับ
ชนะแล้วให้แพ้ไม่มีคือดูตามรูปตามเกมเราดูตามรูปตามเกมตามอาวุธเท่านั้นเอง

มันถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติ นะทุกวันนี้เวลาเราไปคุยกับต่างชาติครับผม
เราจะบอกว่าเอ๊ะมวยที่ไปชกต่างชาติทำไมเขาถึงไม่สนใจมวยไทย
เพราะเพราะว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุนั่นเอง นะอาจจะมีการอุ้มมวยบ้างอะไรบ้างต่าง ใช่ครับ อ่า

เราจะไม่สนใจเรื่องการพนัน เราจะสนใจอย่างเดียวคืออาวุธที่ออกนะครับ แล้วได้จะเจนชัดเจนกว่า ใช่ครับ อ่า
ตา ตามกฎหมายมวยด้วย นั่นคือผู้ชนะ

เราพยายามจะทำมวยสามยกให้มันโด่งดังไปทั่วโลก
นะครับเพราะทุกวันนี้มวยสามยกนี่สามารถถ่ายทอดสดไปทั่วโลกได้นะ ใช่ครับ
พอมวยห้ายกก็จะถ่ายทอดยากแล้ว ครับผม
นี่เป็นมิติใหม่และก็เป็นคำยืน ครับ
อยากให้พี่น้องคนไทยเชื่อมั่นมวยสามยก
นะว่ามวยสามยกต่อไปเนี่ยมันจะไปไกลมาก ฮะ
ก็จะตั้งตั้งใจทำงานขึ้นมา
ที่นี่เอาอาวุธมวยไทยใส่กันเลย นะครับแล้วก็ส่งเสริมศิลปะมวยไทยด้วย อาวุธมวยไทย ครับ

นะว่าความมันของมวยไทยไฟเตอร์เป็นอย่างไรครับผม
ครับผม ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านลองชมดูครับ
ครับต้องขอบคุณประธานที่ปรึกษาบริษัทแม็กมวยไทยจำกัดครับ
ที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นแขกพิเศษให้กับ

สตระกูลเพชรในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
ต้องบอกว่าเป็นคู่เปิดหัวที่ทางทีมงานนั้นคัดสรรมาอย่างดีเลยครับ ทางด้าน มุมน้ำเงินครับธีรศักดิ์ลูกนิมิตนี่ อดีตชื่อฉลามขาวสิทธิ์ซ้อนรถครับ ส่วนมุมแดงครับเพชรภาสอโสภิตหรือว่าเพชรภาและภาขาเกษตรครับ โอ้โหดูครับเปิดฉากมาเล่นงานกันหนักๆเลยครับคู่นี้
ปัจจุบันนี้มาอยู่กับเจ๊โสพิษนะครับ
เป็นเพื่อนร่วมค่ายกับยอดแสนชัยสโสพิษ

เพชรภาล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวา
ทางด้านโทนในอดีตเคยประทับฝีมือระดับรถถังจิตเมืองนนท์มาแล้วครับ
ต้องบอกว่าศักดิ์ศรีนี่ไม่มีใครเป็นรองใคร
แล้วครับ พยายามจะใช้ศอกซ้ายครับโทน
เพชรภากดคอลงมากรรมการแยกออกมา
ฟอร์มล่าสุดเอกโทนแพ้คะแนนให้กับ ฟ้ามงคลบจงเจริญครับ
ซึ่งชกเป็นคู่เอกเมื่อสัปดาห์ก่อน
ละครับขยับเข้ามาพยายามจะเจาะล่างเลยครับโทน
เพชรภาเจอแข้งซ้ายหน้าเพชรภาโต้ด้วยขวา
โอ้โหดูครับแม่ประสานแข้งครับซ้ายกับขวาครับเมื่อครู่นี้
ไม่มีการออมอาวุธแล้วครับดูครับขยับเข้ามาเจอซ้ายหน้าของเพชร
พยายามจะขยับมาเจอซ้ายคืนครับ
เพชรภาพยายามจะจ้วงลำตัว ไม่มีใครหนีไม่มีใครถอยจริงๆครับ
โอ้ยเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยศอกครับโทน
สมศักดิ์ศรีกับคู่เปิดหัวครับ อ่าซึ่งวันนี้แฟนหมัดมวยบอกว่า
วันนี้ทีมงานมวยไทยไฟเตอร์นี่จัดเต็มครับ
คู่มวยเนี่ยอัดแน่นทุกคู่ครับแข้งขวาของเพชรภา
ถ้าต่อยเวทีอื่นนี่เก็บ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทสบายๆเลยครับ
แต่ที่นี่เปิดให้ดูฟรี
เพชรภาพยายามจะต่อยหมัดแล้ววางด้วยแข้งขวาเติมเข้าไปครับ
โอ้โหอัดมาหนักแรงครับโอ้ยนี่ครับ

เพชรภาคืนด้วยแข้งขวาอ้าวได้ได้แผลได้เลือดแล้วครับ

บริเวณฝีปากครับแตกแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ

รัฐมวยไทยไฟเตอร์ กลับมาติดตามกันต่อครับต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนเลยครับ
แล้วก็พี่อ้นครับต้องยอมรับเลยครับว่าตลอดหกครั้งที่ผ่านมา
มวยไทยไฟเตอร์นี่แจกเงินรางวัลนะครับ
โห ยกต้องบอกว่าตลอดหกครั้งเนี่ยครั้งละแสนกว่าบาททุกครั้งครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับขาดเพียงไม่กี่ร้อยบาทนะครับเกือบสองแสน
นี่ครับตอนนี้เพชรภานี่มีบริเวณปากครับฉีกแล้วครับ
ซึ่งเราจะแจกครับเข็มละ หนึ่งพัน บาท

เอาละครับเพชรภาพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองและเจาะล่าง
โทนนั้นสวนด้วยศอก ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ

นี่ครับปักด้วยศอกขวาสวนเข้ามาอีกแล้วครับ
เพชรภาล็อกในขวางและเสียบ

พุ่งเข้าใส่กันอีกครั้งครับปากศอกซ้ายแหวกเข้ามา
หัวด้วยแข้งขวานี่ครับเบิ้ลแข้งเลยครับ
โอ้โหจังหวะสวนหมัดขวามาอีกแล้วครับศอกซ้ายศอกขวา
มาครับทางด้านโทนเดินบวกด้วยศอกขวาโอ้โหหลุดครับ
จังหวะหลุดหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับเจอตีเข่าไปสองที
โอ้เพชรภานั้นประเภทใจเกินร้อยอยู่แล้วครับ
กล้าดวนกล้าแลกกล้าลุยครับแม่โทนก็รอจังหวะสวนด้วยศอก
มาอีกแล้วครับแข้งขวาของเพชรภา
วงในของถนัดครับเพชรภาล็อกคอกดลงมาแล้วตีด้วยเข่าซ้ายครับ
เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
ต่างฝ่ายต่างดวนด้วยศอกแม่ปักศอกแรกกันเลยครับ
ล็อกในพยายามจะกดคอคู่ต่อสู้ไว้ครับ
โชนโอ้โหเดินมาชนแข้งขวาแม่แต่ยังสวนด้วยศอกสั้นครับ โอ้ย
ปักหลักบวกเลยครับเพชรภาศอกซ้ายล็อกในครับโทนเด้งตี
เพชรภารวบเอวครับ โอ้โหเพชรภาก็มีศอกสวนเหมือนกัน
เอาละครับดูครับเลือดนั้นกลบปากแต่หัวใจนั้นเกินร้อยครับเพชรภา
ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในพยายามจะกดแขนโทนโทนเหน็บด้วยแข้งขวา
ต้องบอกว่ามวยไทยสามยกครับ มีมนต์เสน่ห์ต่างกัน
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการชกในรูปแบบตอนกลางวัน
หากซ้อมมาไม่ดีนะครับอันตรายครับ
โอ้โหดูครับจังหวะค้ำแล้วนี่ครับบิดเหลี่ยมเลยครับเพชรภา
ทำท่าจะก้นหนักหรือเปล่าครับโทนปักด้วยศอกซ้ายครับเพชรภาวางด้วยแข้งขวา
โทนพยายามจะเกี่ยวและรอสวนจังหวะสองครับ
แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับเพชรภาไม่สนแล้วครับเดินหน้าชน
โทนพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเพชรภาล็อกในตีตี
ดูครับ ไม่แต่งตัวนานครับสำหรับเพชรภา
คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับเพชรภานั้นแกเร็ว
ดูครับพยายามจะแลกโอ้ยแม่ศอกซ้ายครับหลุดอีกแล้วครับทางด้านโทน
โอ้โทนนั้นกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับฟันมาทั้งทั้งไหลเลยครับ ในขณะที่
เพชรภาวางแข้งขวาเน้นเน้นเนื้อเอ้ามีศอกขวาเติม

อย่ายุบอย่าย่นครับให้เพชรภาเห็นครับ
ดูครับเด้งตีและเสียบด้วยเข่าซ้าย
มาจากค่ายสอโสพิษของเจ๊โสพิษนี่ต้องบอกว่า
ต้องแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ

โอ้ยเสียบด้วยเขาขวาครับเพชรภา
ล็อกในพยายามจะกดคอมาตี

จะยืนถึงยกสามหรือเปล่าครับโทน
วางด้วยแข้งขวาสวนคืนเข้าไปครับเพชรนภา

นี่แหละครับเกมกีฬาของลูกผู้ชายครับ

ริงครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ โอ้โห กลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับแม่แอร์เย็นๆนี่ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนระอุแล้วครับคุณจิ้ง โอ้โหท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เดินทางมารับ
ชมความมันสดๆด้วยตัวท่านเองครับที่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งหรือว่าซอยโพแก้วครับเราดูอ่า
ช้าครับยกที่สองครับของคู่แรกครับ นี่ครับจังหวะขวางแล้วพยายามจะ โถมมา ฟันด้วยศอกซ้ายกะเอาทีเดียวอยู่ครับ โอ้ โห

โอ้ยศอกขวาของโทน
เดือดตั้งแต่ยกแรกยกที่สองไม่มีใครยอมใครครับ
ในหัวใจนี่เขียนคำว่ายอมไม่เป็นครับ
ซึ่งคู่นี้ครับต้องบอกว่าใช้พื้นที่เวทีมวยไม่เปลืองครับ

อือหือ กรรมการนี่แทบไม่ต้องแยกออกมาให้เสียเวลาเลยครับ แทบ
ต้องไม่ต้องใช้เชือกของเวทีเลยครับแลกกันสนุกจริงๆครับ
เอาล่ะครับสามนาทีสุดท้ายครับ

ขยับมาวางแข้งขวาทักทายไปก่อนเลยครับเจอแข้งซ้ายโต้
ขยับมาพยายามจะปักศอกเพชรภาล็อกในตี

ต้องบอกว่าจังหวะจะฟันศอกของทางด้านโทนครับเพชรภาแกเห็นครับ มาครับ
วางด้วยแข้งขวานี่ครับดอกแรกไม่เป็นไรครับซ้ำดาบที่สองครับ
โอ้โหโทนพยายามจะล็อกขาของคู่ต่อสู้แล้วฟันด้วยศอกครับสวนด้วยศอก
แต่เพชรภานั้นรู้แล้วครับ
ครับ โอ้โหดูครับอ่าสาดเบิ้ลสองแข้งนี่ต้องบอกว่าแรงยังเหลือโอ้ย
Tackle เลยครับทางด้านเพชรภา

ขึ้นมาใส่กันใหม่ครับโทนเดินเข้าหาทันที

แล้วดูครับไม่มีผ่อนเกมครับไม่มียุบครับ

โอ้ โห โทนพยายาม จะขวางหน้าและสวนคืนเข้ามาครับ
เอาละครับโทนนั้นพยายามจะขวางเลยครับแม่
จับในนั้นสู้ไม่ได้ต้องขวางหน้า
โดนเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในตี

เพชรภาตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ
สาดแข้งซ้ายมาก่อนเลยครับเพชรภามีอาวุธนำครับ

โอ้โหแต่ดูครับจังหวะเด้งตัวสวนด้วยเข่าคืนขึ้นมาครับ
เอาละครับชนเบียดเข้ามาเพชรภาก็ไม่หนีครับ
พยายามวางแข้งขวาเจอโทนสวนด้วยศอก
เพชรภาล็อกในพยายามจะตั้งกำแพงคา
เสียบขวาแล้วเสียบซ้ายแล้วตั้งขวาครับ
และไม่หนีครับโอ้โหศอกซ้ายมา

จังหวะที่สองครับ โอ้โหดูครับ
แลกกันมันแลกกันเดือดจริงครับ
ไม่มีใครยอมใครเพชรภาสวนด้วยหมัดขวา
แล้วเสียบด้วยเขาขวาโทนพยายามจะขวางหน้าแล้วเสียบ
จังหวะยิงหมัดขวานำเข้ามาแล้วค่อมค่อมปุ๊บแกล็อกเลยครับทางด้านเพชรภา

โอ้แล้วแท็กทิ้งไปเลยครับโทน

เลือดที่ปากนี่ฉีกตั้งแต่ยกแรกครับตอนนี้
ไม่มีปัญหาเลยครับไกลหัวใจครับเพชรภา

โอ้โหเดือดจริงครับคู่นี้

ทีมงานนั้นเลือกมาถูกเลยครับ

เพชรภาพยายามเจาะล่างและทิ้งด้วยหมัดขวา
ล็อกในพยายามจะกดแขนไว้
ดูครับกดแขนซ้ายและเด้งตีด้วยเข่าขวาครับ

โทนเบียดเจอศอกดักเอาไว้อีกแล้วครับ
ดูเหมือนจะคุมเกมได้อยู่แล้วครับธนาเพชรภา
แต่ยังไม่แน่ครับเวลายังเหลืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ

ขยับเข้ามาเพชรภาศอกซ้าย
แล้วตั้งแขนสู้แล้วเสียบเสียบ
โอ้เดือดจริงครับนี่เป็นคู่เปิดหัวครับ
ครบสามยกไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับคู่เปิดหัวของรายการ
ซึ่งต้องบอกว่าวางมาตรฐานไว้ดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
มาตรฐานของคู่แรกเดือดจริง ๆ ครับ
โอ้ดูภาพช้าครับจังหวะเตะขวาครับ
เจอเกี่ยวเกี่ยวปุ๊บโทนแกรอสวนด้วยศอกครับ
โอ้ทั้งทั้งที่เพชรประภานั้นมีตำหนิตั้งแต่ยกแรกนะครับ
เจอศอกนี่ปากฉีกตั้งแต่ยกแรกครับ
แต่หัวใจนี่แกเกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับดูครับ
ดูครับสาดแข้งซ้ายหน้าครับแล้วล็อกคอเกี่ยวซ้ายแทงขวาครับ
ดูครับสายตาครับดึงหลบศอกขวาของโทน
พยายามจะเข้าในกดแล้วมีศอกซ้ายสวนตลอดครับ
นี่แหละครับคือมาตรฐานของคู่แรกครับมันๆแบบนี้
ดูครับจังหวะสวนศอกได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เราไปลุ้นเงินรางวัลกับชัยชนะบนเวทีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าดุเดือดจริง ๆ นะครับ คู่นี้นะครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัลซูเปอร์

สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
เพชรรภาสโส
กระนกหลัก

คู่น่าจะขนาดไหนนะฮะ

ความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่